ดวงจัดอยากรู้จังเลยจัดขนาดไหนเห็นหน้าหมวยหมวยเงียบเงียบเรียบ
เฮ้ย นี่ เห็น ไดมาตั้งแต่ตั้งแต่ เล็ก
หนูเข้าวงการอายุเท่าไหร่ลูก สิบสอง สิบสองกว่า
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้เด็กคนนี้มันจะเซ็กซี่
ไม่มีทุกวันนี้หนูก็ไม่มี
มันเกิดเรื่องก็คืออาจารย์เนี่ยแหละค่ะมาทักหนู

เลยนะเรากำลังเดินบันไดเลื่อนลงมา อุ้ยเนี่ยจัดเอา

หากสิ่งที่พูดนั้นเป็นสิ่งที่ไดยอมรับ
ว่าไม่จริงขอจงเกิดขึ้นเอาหรือไม่

ของแบบนี้มันแซ่บมันนัวก็รู้อยู่แค่ตัวเองก็พอ

การมาเอามามาดูถือว่าคนคุ้นเคยนะเนี่ยไม่โกรธกันว่าอย่างนี้

เหมือนเป็นคนมีความคุ้นเคย

คือไดเนี่ยเกิดสิบสามสิงหาเกิดราศีกรกฎ
แต่ตามเวลาเกิดเนี่ยเธอเกิดหลังหกโมงเย็นไปแล้ว

ลักษณะจุดเกิดจะเคลื่อนไปทุกสองชั่วโมง
เช่นหกโมงเช้าถึงแปดโมงอยู่กรกฎ
โมงถึงสิบโมงอยู่สิงห์มันจะไล่ไปเรื่อย

จุดเกิดจึงเคลื่อนไปอยู่ลักษณะสถิตราศีธนู
เพราะฉะนั้นเธอเป็นคนเกิดธนูบวกกรกฎ
เวลาอ่านหนังสือดวงราศีไหนก็ดูกรกฎบวกธนู
เกิดที่ฮ่องกงเติบโตที่เมืองไทย

คือตามดวงนี่นะข้อที่หนึ่ง
ลักษณะราศีเกิดเนี่ยส่งผลให้อาทิตย์กำเนิดกรกฎเนี่ย เป็นมรณะแก่ชะตา
อาทิตย์คือพ่ออาจจะพัดพรากจากพ่อหรือพ่อตายจากหรือ พ่อไปมาหรือห่าง

ดาวแม่คือพระจันทร์นำดวงชะตาอยู่ในเรือนการเงิน
แล้วแม่นำชะตาเนี่ย ชีวิตจะมีแม่อยู่ใกล้ชิด
หรือญาติที่เป็นหญิง ที่ใกล้ชิดมากกว่า ฝ่ายชาย
ในดวงชะตานี้จะเห็นว่าไดเกิดลักษณะราศีธนูแล้วเกิดวันพฤหัสบดี
เพราะฉะนั้นตามพื้นฐานชะตากำเนิดเนี่ย
ส่งผลให้ ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนกรรมะ
ตนุกรรมะตนุกรรมะแปลว่าอะไรตัวเองไปอยู่ในเรือนการงานเป็นคนบ้างาน
ชีวิตมีแต่งานงานงานมาตั้งแต่เด็ก
ดวงชะตานี้เป็นดวงหน้าเงิน เพราะอะไรตนุตนุไม่ไม่ใช่งกเดี๋ยว
ดาวประจำตัวตนุแปลว่าตัวเราตนุกรรมะมีงานสัมพันธ์กับดาวการเงิน
ดาวการเงินไม่อยู่ในบ้านตนแต่มาอยู่ร่วมกับงาน
แต่อะไรที่เป็นงานเป็นงานนะแล้วได้เงินที่ไม่ใช่การนอนทำงาน
ทำหมดน้องใดทำหมด แล้วอยากได้เงิน ดาวเสาแปลว่าเงินลึกลับ
แล้วพยายามเม้มเม้มซุกซ่อนแม่ แล้วดึงเงินมันเป็นกาลีไง
หมดไปอยากใช้เป็นคนโรคจิตอยากใช้มากอยากใช้แต่อยากได้เงินจากการทำงาน
ทำทำทำทำทุกอย่างทำให้มีบางช่วงบางตอนเธอจะต้องทำงานไม่หลับไม่นอน
รับงานเยอะแยะมากมายเพื่อได้เงินมาแล้วก็พรางตาส่วนหนึ่งแม่เอาไว้
เพื่อไปใช้ใช้อย่างโรคจิต โอเคไหม

ที่เขาพูดมานี่ คือเหมือนเขาตอบคำถามแทนคุณเลยไหม

สรุปดวงของคุณจริงมาจากฮ่องกงอยู่กับคุณพ่อ

ตอนหนูมานี่คือไม่กี่เดือนก็มาแล้วค่ะ
คือคุณพ่อทำธุรกิจอยู่ที่ประเทศไทยคือเป็นคนไทยนั่นแหละ
เป็นคนจีนแล้วก็มาอยู่เมืองไทยแล้วก็คุณแม่เป็นคนฮ่องกง
คลอดหนูที่ฮ่องกงเสร็จแล้วก็มาอยู่เมืองไทย
แล้วพ่อไปไหนเมื่อตอนที่หนูตอนที่หายตัวแล้วเหมือน

พ่อ retire ค่ะพ่อตีกอล์ฟพัทยา happy
ก็คือบอกพ่อไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวหนูจัดการเลี้ยงดูทุกคนต่อเองอะไร

คือทุกคนแบบมีความสุขกันได้แล้วเพราะว่าบั้นปลายชีวิตแล้ว

คือ เสาหลัก พ่อคือเป็นคน ใช่ค่ะก็คือเป็นคนดูแล
งานของพ่อจะต้องไปไปมามาไหมคะ ไทย ใช่ค่ะ คือเป็น
เป็นบริษัททำทัวร์สมัยก่อน อ๋อ
ดวงเขาเนี่ยนะมีดาวดวงหนึ่งคือดาวอุตสาหะ
เมื่อตั้งดวงชะตาแล้วตามวันที่เกิด

นี่เขาต้องไปผูกรัติจูดลองจิจูดที่ต่างประเทศนะ

วิริยบารมีเป็นหนึ่งในอิทธิบาทสี่

ใครก็ตามทีไม่มีสี่ประการนี้คือ

ฉันทะความพึงพอใจศรัทธานะ
จิตตะจิตใจมีความฝักไฝตั้งใจนะ

ประการนี้เนี่ยไดมีตัววิริยะเนี่ย
เป็นดาวที่เล็งชะตาเกิดเลย

คือเวลาหนูทำงานอย่างนี้

หนูพูดตลอดเลยว่าหนูไม่ใช่คนเก่ง

คือถ้าสมมติว่ามีงานมาจะกี่ภาษาก็แล้วแต่

หนูเตรียมตัวมาดีงานก็จะออกมาดี

จีนกวางตุ้งค่ะจีนภาษาฮ่องกงอะค่ะ
แล้วก็คือถ้าพูดภาษาอื่นแม่จะไม่ตอบ

อังกฤษที่โรงเรียน ใช่กลับมา Hey fish.

แม่บอกว่าไปกินแฮมเบอร์เกอร์นอกบ้านไปเลย

ทำไมดูแม่จะแบบห่วงแล้วก็มีระเบียบวินัยสูงมาก

คือคุณพ่อคุณแม่หนูเข้าใจว่าตอนที่หนูไปพูดหนูมโนไปเอง
พ่อแม่เขาคิดว่าหน้าอย่างนี้ ไม่มีใครเอาไปทำงานหรอก

หนูบอกว่าเนี่ยมีคนจะให้หนูออกทีวี

ว่า วัยรุ่นสมัยนี้สนใจเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูเนี่ยที่บ้านที่บ้านเนี่ยทำบริษัททัวร์
เวลามีแขกมาหนูก็จะแบบนี่วัดพระแก้วนะคะ
มันไม่มีประวัติเป็นความเป็นมาเป็นภาษาจีน

เวลาแบบตอนเด็กพ่อเคยสั่งให้ไปข้างหน้าร้องเพลงหน้ารถทัวร์
หนูก็จะร้องไห้แล้วน้องชายเนี่ยมันร้องแล้วมันได้เงิน
หนูก็จะแบบมันร้องเพลงแล้วมันได้เงิน
อยากได้เงินมาก
อยากได้เงินมากหนูก็เลยบอกว่าเอาไมค์มาฉันเอามาก
ก็เลยไปศึกษาตั้งแต่เด็กๆค่ะว่าวัดพระแก้วเป็นยังไง
แล้วคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ inner หนูเป็นแบบนี้
พอเขาถามคำถามอะไรว่าแบบคุณมีมุมมองอะไรอะไรยังไง
พูดอยู่คนเดียว ถามอะไรก็ตอบถามอะไรก็ตอบ
คือเป็นคนกล้าไงคะตอบตอบตอบตอบ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผ่านไปสามวัน

หมวย เป็นพิธีกรป่ะ
ได้ตังค์เท่าไหร่คะ

เพราะว่าตอนนั้นหนูอยากได้กางเกงยีนมาก
ก็เลยตกลงในการที่จะทำงานนั้นเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อ

ไม่ให้จนถึงวันนี้ยังไม่ได้ซื้อ
คิดว่าแบบหน้าอย่างนี้ไม่มีใครเอาไปเป็นดาราหรอก
พอหลังจากงานนั้นเนี่ยเราเลยทำงานพิธีกร

อะไรอีกบ้าง ก็พอหลังจากเป็นพิธีกรไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้ถ่าย เอ็ม วี ของพี่มอส
แล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นละครพี่งาสุคนวิเชียรฉายเป็นคน กำกับค่ะ อืม อืม
แล้วก็ก็นั่นแหละค่ะก็ ใช่ ก็เข้ามาเต็มตัวเลยทีนี้
ใช่ ซึ่งขอบอกว่าเป็นพิธีกรรายการแรกก็ตอนนั้นก็อยู่ในใจของวัยรุ่นไทยสมัยนั้นเลย
วัยรุ่นยุค เก้าสิบ จะรู้จักรายการ Teen Talk ดี

ปีนี้สามสิบห้า แก่แล้ว อ้าว มา
ดูตาว่าโอ้โหมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่มา
จริงเนาะสิบสองก็เริ่มได้เข้าสู่วงการบันเทิงแล้ว
อันนี้อันนี้ดาวดวงเป็นมาลายโยกป่ะ
คือ แม่หมอพูดถูกถ้ามันมีดาวอีกดวงหนึ่งตรงนี้

ถ้าถ้าต่อเนื่องกันอีกนิดนะ

เติมไปสักดาวหนึ่งก็ได้แล้วล่ะไม่ต้องไปเกิดใหม่
อย่างนั้นใครก็เปลี่ยนก็ได้ตามใจปรารถนา
อันนี้ดวงมันเป็นมาก็ต้องเป็นไปนะ
เพราะฉะนั้นตามดวงเนี่ยจะเห็นได้ว่าตนุกรรมะก็เป็นคนบ้างาน

แล้วจากดวงนี้เนี่ย เจาะลึกชีวิตก่อนนะ
คนเกิดราศีธนูนะมันเปรียบประดุษเป็นแค่ลูกธนู
มีเจ้านายมีผู้ใหญ่คือคันธนู
แล้วถูกเล็งยิงออกไปเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเห็นได้ว่า
คนเกิดราศีธนูหลายคนในประเทศนี้
เวลามีผู้ใหญ่เกื้อกูลอุดหนุนรุ่งโรดทุกคน
มีค่ายมีบุคคลมีพี่
ไปได้ดีถ้าไม่มีเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่า
แบบเชิดยิงไม่สนใจใครหายเลย

คุณทำไปห้ารายการ ละครอีกกี่เรื่องตอนนั้น ค่ะ สาม

อยู่ดีคุณทิ้งอะฮะ
แต่ในขณะเดียวกันที่คุณหายหน้าไปคือ

คนมาจีบก็มีที่แบบรวยๆแต่หนูจะพูดเสมอว่า
มันไม่ใช่เงินคุณ เราจะพูดเสมอว่า
คุณมาตัวต่อตัวกับเรานะ แล้วเรามาแข่งกันว่า
ระหว่างที่คุณมีกับเรามีต่อชั่วโมงใครหาเงินได้มากกว่ากัน
จะได้แต่งงานอีกกี่ปีฮะ